ครับเรื่องของคดีคุณแตงโมอย่างที่ข้างหลังเราขึ้นเอาไว้
ความจริงใกล้ปรากฏแตงโมไม่ได้ฉี่ท้ายเรือ
ตอนนี้ตำรวจทำอะไรอยู่หลังจากที่ฝ่ายคุณแม่ของคุณแตงโมมีการ

เปลี่ยนจากทนายกิจสนะเป็นทนายเดชาไปแล้ว
ให้ทำคดีคนเดียวให้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อคนเดียว
ตามที่คุณแม่บอกเพราะว่าธนายกิจสนะนั้น
ก็ไม่ได้ทำตามที่คุณแม่ต้องการ
ว่าตอนนี้ทำอะไรมีความคืบหน้าไปอย่างไรกันบ้างครับ
ก็มีการประชุมเรื่องของการวางแผนคดีคุณแตงโมมีความคืบหน้าอย่างไร
เพื่อคลี่คลายความสงสัยให้กับสังคมให้มีความกระจ่างเพราะว่าเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ เข้าไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบพยานต่างไม่ว่าเป็นพยานบุคคลหรือว่าวัตถุพยานที่ตำรวจได้มา
สื่อโซเชียลตอนนี้มากกว่าสองร้อยคลิปมากมายทีเดียว
ตรวจสอบไปได้เกินครึ่งแล้วแต่ยังตรวจสอบไม่ได้ครบทุกคลิป
แต่คลิปเนี่ยยังมีส่งมาเพิ่มเรื่อย
จากวงจรปิดจากสื่อจากคนที่ส่งไปให้
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำพยานที่เป็นทั้งเจ้าของคลิปที่เอามามอบให้ด้วย
เพื่อยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของจริงหรือเปล่าใครเป็นคนถ่ายตัดต่อหรือเปล่านะครับ
ส่วนการชนสูตรศพคุณแตงโมสองรอบรอบสองเนี่ยคาดว่านะน่าจะทราบอย่างแน่ชัดอีกไม่เกินสักสัปดาห์นี้หรอก
คุณผู้ชมนะเพราะว่ามีการตรวจพิสูจน์ไปแล้วจับกับ สิบเอ็ด จุดข้อสงสัยที่คุณแม่ต้องการให้พิสูจน์ใหม่
รอยแผลที่บริเวณใบหน้าที่ศีรษะแล้วก็รอยขีดขวนที่ตัวนะแผลเล็กแผลใหญ่
รวมแล้วยี่สิบสองแผลด้วยกันว่ามันเกิดจากอะไรเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตหรือว่าเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแตงโมจมน้ำหายไปนะครับ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับใครหรือไม่นั้น
จะมีการออกไหมจับบุคคลใดเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
หลังจากที่ปอกับโรเบิร์ตโดนไปสองข้อหาก่อนหน้านี้ ค่ะ

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ว่าจะมีการออกหมายจับบุคคลที่สามออกอะไรเพิ่มหรือเปล่านั้นเนี่ย
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนต้องปรึกษากับพนักงานอายการก่อน
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องถึงจะสามารถสรุปได้ต่อไป
ตอนนี้ผู้ต้องหายังคงมีสองคนที่เป็นคดีความอยู่
คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะครับ

นะคะบรรยากาศที่โป๊ะท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ไปเริ่มต้นภารกิจตามหาคุณตังโม
จมน้ำไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ยังคงมีประชาชนเดินทางไปวางดอกไม้

คนในชุมชนค่ะเกิดความคิดร่วมกันว่า
เดี๋ยวจะปรับภูมิทัศน์บริเวณนี้
เป็นการเผื่อไว้ถ้าครบร้อยวัน
จะมีการทำบุญให้นะคะ
นายสุรินสะและสกุล
ประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งและชาวบ้าน
ช่วยกันเอาสีมาทาม้านั่งให้เป็นสีเขียวค่ะ
จุดนี้คือทางเดินลงสู่โป๊ท่าเรือพิบูลสงคราม

หลังจากได้รับการประสานจากกลุ่มแฟนคลับ
ที่จะเตรียมจัดพิธีทำบุญหนึ่งร้อยวัน
อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตังโม
คุณสุรินบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป
ว่าพิธีทำบุญร้อยวันจะจัดเมื่อไหร่

แต่ทางชุมชนเองเตรียมความพร้อมค่ะ
ขอยืมเต็นต์จากเทศบาลนครนนทบุรี

ขณะที่แฟนคลับยังคงทยอยนำช่อดอกไม้

แสดงความอาลัยต่อนักแสดงสาวอย่างต่อเนื่อง

ชาวชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งส่วนใหญ่ยอมรับว่าได้รับผลดี
จากการที่มีแฟนคลับแวะเวียนมาที่โป๊ะตลอดทั้งวัน
นางมาเรียมผู้จันทร์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
บอกว่าก่อนหน้านี้ขายได้ประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
แต่ตั้งแต่มีประชาชนเดินทางมาวางดอกไม้ไว้อาลัยยอดเพิ่มค่ะ

อีกคนนึงนะคะเป็นคนในชุมชนเหมือนกัน
ชื่อว่าคุณจินดาสันเต๊ะเป็นเจ้าหน้าที่ป้อมยามหน้าวัดปากน้ำ
เขาบอกว่าเห็นโอกาสดีก็เลยเปิดร้านขายดอกไม้
บรรดาแฟนคลับที่มาแสดงความไว้อาลัย
ได้ซื้อดอกไม้แล้วเอาไปวางไว้ที่ท่าเรือ
รายได้จากการขายดอกไม้ของคุณจินดาบอกว่าได้วันละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน เลยนะคะ